คุณผู้ชมคะวันนี้คอการเมืองเนี่ยนะคะจับจ้องไปที่การพูดคุยระหว่าง
อาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
และคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะว่าเอ๊ะจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนวันเลือกตั้ง
ที่สุดเนี่ยก็มีข้อสรุปออกมาแล้วนะคะว่าจะมีการเลื่อนการเลือกตั้ง
เพราะว่าก่อนที่จะมีการพูดคุยกันเนี่ยนักข่าวของเราไปดักสัมภาษณ์
อาจารย์วิศนุเครืองามนะคะซึ่งก็ให้สัมภาษณ์
ก่อนที่จะเข้าประชุมกับกรกตในช่วงบ่ายวันนี้
ค่ะ คือในช่วงบ่ายนะคะอาจารย์วิศนุบอกว่า
จะนำขั้นตอนการจัดงานพระราชพิธีพระบรมราชาพิเศษไปคุยกับกกต.
จากนั้นก็จะให้กรกตไปพิจารณาว่า
จะสามารถจัดการเลือกตั้งได้หรือไม่อย่างไร
หรือจะต้องขยับวันเลือกตั้งออกไป
ถ้าขยับจะขยับอย่างไร
เพราะขยับแล้วต้องมีความสะดวกสอดคล้องกับ หนึ่ง ขั้นตอนตามรัฐธรรมนูญ
ขั้นตอนตามพระราชพิธี
อันนี้กรกตจะต้องเป็นผู้เสนอมานะคะว่าถ้าขยับ
สุดท้ายแล้ววันเลือกตั้งจะไปตรงกับวันที่เท่าไหร่กันแน่
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะ
ทีนี้นักข่าวก็ยังถามด้วยนะคะว่า
เอ๊ะท่านรองวิศนุขามีแนวโน้มไหมว่า
การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นอาจารย์วิศนุบอกว่า
ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่วันเลือกตั้งต้องอยู่ในกรอบไม่เกิน
คือ เก้า พฤษภาคม ซึ่งไม่ได้กระทบกับงานพระราชประเพณี

แต่หลังเลือกตั้งมีกิจกรรมทางการเมืองสิบอย่าง
รัฐธรรมนูลกำหนดเวลาไว้
จึงต้องมาดูนะคะว่าวันเหล่านั้นตรงกับวันราชพิธีหรือไม่
ถ้าตรงเนี่ยจะขยับพระราชพิธีเนี่ยไม่ได้
และขยับวันกิจกรรมทางการเมืองไม่ได้
จึงอาจจะต้องยกวันเลือกตั้งออกไป
เพื่อคำนวณกิจกรรมไม่ให้ทับซ้อนกัน

ไม่ทราบฟังเสียงอาจารย์วิศนุกันหน่อยนะคะ

หนึ่งเอาปฏิทินวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภามาวาง
แล้วดูไล่ไปว่าหลังจาก ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เลือกตั้งเสร็จ
จะต้องมีการทำกิจกรรมการเมืองอะไรเมื่อไหร่

มันก็เหมือนกับที่ฉายที่สโมสรทหารบกวันนั้นนั่นแหละ
แล้วก็กิจกรรมเหล่านั้นไม่ใช่กิจกรรมที่กำหนดเองส่งเดช
เป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ทั้งสิ้น
ตอนนั้นกำหนดโดยที่เราไม่มีพระราชพิธี
บัดนี้ก็ต้องเอาปฏิทินพระราชพิธีทับลงไป เป็นแผ่นที่สอง
แล้วคุณจะมองเห็นความทับซ้อนเกิดขึ้นทันที
เมื่อเป็นเช่นนั้นใครจะหนีใครล่ะ
แล้วถ้าอย่างนั้นก็มีปฏิทินแผ่นที่สามทับลงไปว่า

ถ้าเราขยับอย่างนี้แล้วคุณจะเห็นเลยว่าไม่มีอะไรทับซ้อน
คือแปลความหมายที่อาจารย์วิศนุพูดเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
กฎหมายลูกพรปก็คือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอประกาศมีผลบังคับใช้
นับไป หนึ่งร้อยห้าสิบ วันวันสุดท้ายที่จะจัดการเลือกตั้งได้
ก็คือไม่เกินเก้าพฤษภาคม
เพราะฉะนั้นคำนวณไปค่ะว่าจะมีการจัดการเลือกตั้งเมื่อไหร่
อันนี้รองวิศนุโยนให้กรกตเป็นคนพิจารณา
คือโยนเผือกร้อนลงมือกรกตอีกแล้วนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
มีรายงานข่าวนะคะว่าเบื้องต้นจะมีการเสนอให้กกต.
เลื่อนการเลือกตั้งออกไปหนึ่งเดือน
จากเดิมที่กำหนดคือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ไปเป็น ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ
ส่วนปฏิทินขั้นตอนอื่นหลังจากนั้น
จะขยับตามไปหนึ่งเดือนเช่นเดียวกัน
ซึ่งจะมีการประกาศผลการเลือกตั้งภายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
จากนั้นเป็นขั้นตอนการดำเนินการ
เพื่อให้ได้รัฐบาลใหม่นั่นเองค่ะ
เรื่องของการเมืองนะไม่เข้าใครออกใคร

เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการพิมพ์บัตรเลือกตั้ง
บอกว่าการเลือกตั้งน่าจะเลื่อนไปประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
แล้วมันสอดคล้องกันไปหมดนะโดยบังเอิญนะ